อันนี้สุดจริงสุดจริง

ปล่อยน้ำท่วมบ้านเพื่อนบ้าน คืออย่างนี้
คือบ้านตัวเองเนี่ยโดนน้ำท่วม อ่า

เลยให้น้ำไหลไปบ้านเพื่อนบ้าน

อะไม่เชื่อไม่เชื่อ

แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ครับ

ตนเอง

ให้ผู้ใหญ่บ้านมาต่อ

เพื่อให้น้ำจากบ้านเขา ลงคลอง ผ่านท่อ พี วี ซี
ไม่ได้ผ่านบ้านเราโดยตรง
หรือนี่เป็น

ใช่ไหมเอาปักหมุดก่อน

ระบายน้ำฝนในบ้านตัวเองด้วยการเจาะกำแพ

ตลกวิธีการแก้ปัญหาของผู้นำหมู่บ้าน
ทำได้แค่นี้เหรอถ้าเป็นที่บ้าน
อุดรูน้ำไหลแล้วเพราะเพื่อนบ้านนิสัยเสีย
แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเขาก็ไม่อยากให้มีปัญหาป่ะ

แต่คือมุมหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยไอ้แบบนี้ทำไม่ถูกต้อง
คุณควรจะอุดรูกลับไปเลย

เขาเจาะ อีก อีกรู อีกอีกรู อื่นนะค่า ใช้จ่ายเขาออกเองทั้งหมด

อีกอะ เออนี่สิก็เพิ่มท่ออีกเหรอ?

เออคือนี่แหละคือถ้าแก้ปัญหาไม่ใช่ที่สาเหตุอะ

ใช่แก้ไปไม่จบแบบนี้นะคะ

แล้วเชื่อหรือยังเมื่อกี้ตอนโปรยข่าวเชื่อยังเชื่อยัง

อย่าไปทำอยู่กันอีกนาน